มาดูความงดงามของพระพุทธสิหิงค์ที่วัดดอนตูมจังหวัดราชบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นพระพุทธศรีหิงองค์สำคัญที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้พระราชทานให้แก่ชาวบ้านและกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านมาโดยตลอดครับ
พระพุทธศรีหิงที่ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารวัดดอนตูมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระราชทานให้กับพระครูโสพลรัตนากรอดีตเจ้าอาวาส
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้า
เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านโป่ง
พระครูวินัยทรสมพรจัตพโยบอกว่า
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
มีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระพุทธศรีหิง
ไว้ให้ชาวอำเภอบ้านโป่งซึ่งอดีตเจ้าอาวาสได้ร่วมกับชาวบ้าน
ได้สร้างวิหารสำหรับประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์องค์นี้
ต่อมาเวลาขออภัยฮะต่อมาวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้า
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีทรงเจิม
และทรงเปิดวิหารพระพุทธศรีหิง
และยังมีพระบรมราชานุญาต
ให้อันเชิญพระปรมาพิไทยย่อ
พปรประดิษฐานไว้ที่หน้าบรรวิหาร
ตลอดจนทรงเจิมแผ่นศิลาเริกอุโบสถหลังใหม่

เฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ

ประสบกรณิกรชาวบ้านโป่งอย่างหาที่สุดไม่ได้
ต่อมาได้มีการอัญเชิญพระพุทธศิหิงแห่รอบตลาด
เนื่องในวันสงกรานปีใหม่ไทยของทุกปีด้วยครับ